ที่บอกว่าอะไรนะเกือบจะนิ่งร้อยเปอร์เซ็นต์แล้ว
เกือบจะนิ่งร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วที่ต้องถามอาจารย์สุภาพเหมือนกันนะคะ
ว่าอาจารย์หลังจากนี้เราต้องจับตาดูกระทรวงไหนเป็นพิเศษยังไงบ้างคะ
ติดตามได้ในขีดเส้นใต้เมืองไทย สวัสดีค่ะอาจารย์คะ ครับ

ต้องตามที่กระทรวงกลาโหมครับ
เมื่อวานเนี่ยคิดว่าโผล่จะนิ่งแล้ว

ขยับกันไปขยับกันมา

มีรัฐมนตรีกลาโหมเป็นพลเรือนจริง
คือคุณสุธินคลังแสง

จริงอยู่ในช่วงเวลาที่ผ่านมาเนี่ย

เป็นรัฐมนตรีกระทรวงกลาโหมมาแล้วห้าคน
ไล่ลงมาตั้งแต่หม่อมราชวงศ์เสนีปราโมท
ไล่ลงมาตั้งแต่คุณชวนหลีกภัย
คุณยิ่งรักชินวัฒน์ คุณสมัคร
รเวศและคุณสมชายวงศ์สวัสดิ์ แต่ว่ารัฐมนตรี ว่าการกระทรวงกลาโหม
ทั้งห้าคนนี้มีตำแหน่งเป็นนายกรัฐมนตรีอยู่ด้วย
แล้วไปควบกระทรวงกลาโหม

เมื่อเป็นนายกรัฐมนตรีเป็นผู้บริหารสูงสุดของฝ่ายบริหารแล้วเนี่ย
การจะควบตำแหน่งรัฐมนตรีกลาโหม

แต่ว่านี่คุณสุธินไม่ใช่นายก
แล้วไม่มียศไม่มีตำแหน่งเป็นนายสุธิน
มีตำแหน่งเป็นรัฐมนตรีกลาโหม

ก็เลยกลายเป็นว่าดูแปลกหน่อย
เพราะว่าอำนาจการเมืองกับอำนาจทหารในบ้านเราเนี่ย
มันเป็นอำนาจที่ทับซ้อนกันอยู่

อำนาจของทหารก็ดูเหมือนว่าจะอ่อนลง
บางช่วงบางเวลารัฐบาลอ่อนแอ
อำนาจของทหารก็เข้มแข็ง

ใครจะมาเป็นพบทบ.
ก็ยึดโยงกับอนาคตของการเมือง
เป็นตัวชี้วัด ว่าถ้าตั้งผบทบคนนี้

รัฐบาลจะแข็งแกร่งไหม
ฉะนั้นข่าวแต่งตั้งผบทบในอดีต

ว่าใครจะมาเป็นผบทบ.
แต่ว่าประเทศที่เขาเจริญแล้วเนี่ย
อำนาจบริหารสูงสุด
ใครจะไปนั่งเป็นรัฐมนตรีกลาโหมไม่มีปัญหา
ส่วนใหญ่เป็นพลเรือนก็ไม่มีปัญหา
หลายประเทศในอเมริกาในยุโรป
รัฐมนตรีกลาโหมเป็นผู้หญิงด้วยซ้ำไป
เพราะอำนาจที่มาจากประชาชนเนี่ย
ไม่ว่าเป็นใครก็สามารถคุมฝ่ายประจำได้
ฉะนั้นนี่คือเรื่องที่เกี่ยวข้องกับคุณสุทิน

ถามว่าคุณสุธินมาจากไหน
ก่อนที่จะมาเป็นสอสอมหาสารคาม
เขาเป็นครูครับ ไม่ใช่ครูธรรมดาเป็นครูที่ไปสอนนักเรียนพิเศษ
นักเรียนที่พิการทางสายตานักเรียนที่พิการทางหู
คุณสุธินสอนมาได้ยี่สิบปี คุณสุทิน ดู ภาษามือรู้เรื่อง
อ่านอักษรเบลได้ ก็เป็นครูมายาวนาน
คนก็คาดว่าจะเป็นรัฐมนตรีศึกษาแต่ไม่เป็นไร
เป็นรัฐมนตรีกลาโหม ความโดดเด่นของคุณสุทินอยู่ตรงไหนครับ
ใครที่ติดตามการเมืองเรื่องการอภิปรายในสภา
ช่วง สามสี่ ปีที่ผ่านมาคุณสุทินทำหน้าที่เป็นประธานวิปฝ่ายค้าน
เป็นคนนำร่องการอภิปรายและเป็นคนปิดท้ายการอภิปราย
ช่วงที่คุณสุธินอภิปราย ภาพในสภาเราจะเห็นสส ที่หลงเหลงหลงเหลง
จะมานั่งกันเต็มในช่วงเวลาที่คุณสุทินอภิปราย มานั่งฟังคุณสุทิน
ฝ่ายบริหารก็นั่งฟังคุณสุธิน เขาพูดกันถึงขนาดว่า
ช่วงที่คุณสุทินอภิปรายเนี่ย ในสภาเงียบกริบ เขาเปรียบกันว่าเข็มตกเล่มเดียวยังได้ยินด้วย
ไม่นับถึงแฟนคลับที่ดูทางโทรทัศน์ ที่คอยจับตาดูคุณสุทิน
คุณสุธินอภิปรายเป็นภาษาชาวบ้าน อภิปรายเรื่องยากๆให้เป็นเรื่องง่าย
ถ่ายทอดให้คนเข้าใจได้ง่ายๆแล้วก็เป็นภาษาที่ชาวบ้านฟังรู้เรื่อง
เสน่ห์ของการอภิปรายคุณสุทินมีวาทศิลป์ แล้วก็ให้เกียรติคน
บุคลิกคุณสุทินให้เกียรติคน จะเห็นว่าในช่วงของการอภิปรายปิดท้ายรายการเนี่ย
คุณสุทินจะเอ่ยชื่อถึงสสฝ่ายค้านที่ลุกขึ้นมาอภิปรายก่อนหน้านี้
ว่าคนนั้นอภิปรายว่าอย่างนี้คนนี้อภิปรายว่าอย่างนั้นให้เกียรติ ให้เกียรติ
ฉะนั้น บุคลิกที่ว่านี้ มีวาทศิลป์ ให้เกียรติคน
ถ่ายทอดความรู้สึกเป็น ผมเข้าใจว่าโดยบุคลิกที่มีวุฒิภาวะอย่างนี้
คุณสุทินจะเป็นที่ยอมรับของฝ่ายทหารได้ เพราะคุณสุทินเป็นคนให้เกียรติคน
แล้วคุณสุทินมีวาทศิลป์ คุณสุทินมีวุฒิภาวะที่ควรจะทำตัวยังไง
ควรจะมีวัฒนศิลป์ยังไงควรจะพูดยังไง
ฉะนั้นผมคิดว่าเรื่องของคุณสุทินน่าจับตามอง
และผมเชื่อว่าจะเป็นที่ยอมรับของแม่ทัพนายกองได้
ถัดมาคอรมอใหม่ ที่เขย่ากันเมื่อคืนนี้
มีชื่อของรัฐมนตรีประจำสำนักนายกคนใหม่โผล่เข้ามาครับ
คุณพิชิตชื่นบาน คุณพิชิตชื่นบานเนี่ย
เป็นทนายความของตระกูลชินวัตรมายาวนาน
ไม่มีชื่อมาก่อนอยู่ก็โผล่พลวดมาแล้วเข้าป้ายเลย
คอรมอของรวมไทยสร้างชาติ ก็ลงตัวจบแล้วครับเมื่อคืนนี้
คุณพีรพันธ์เป็นรองนายกควบพลังงานอันนี้ก็ข่าวเก่า
คุณอนุชานาคาสัยเป็นช่วยเกษตร
อันนี้ก็รู้กันอยู่แล้วเมื่อสองวันที่ผ่านมา
แต่รัฐมนตรีอุตสาหกรรมสิครับ
สุดท้ายขึ้นมาที่มีชื่อหม่อมหลวงชโยธิศกฤษฎากร
ที่มีชื่อคุณพิชรัฐเหลาหะพงชนะ
ชื่อหายไปหมดแล้วปรากฏว่าเป็นของคุณพิมพัทราวิชัยกุล
มาเป็นรัฐมนตรีว่าการ กระทรวงอุตสาหกรรม
ส่วนโผของเพื่อภูมิใจไทยของพลังประชารัฐ
นิ่งแล้ว นิ่งแล้วจบแล้ว
แต่ว่าเมื่อโผล่คอลโลมอนิ่งแล้วจบแล้ว
สิ่งที่เกิดขึ้นตามมาสสอีสานออกมาโวยครับ
ว่าผู้บริหารเพื่อไทย ไปเจรจากับเขายังไง
ไปทำยังไงอ่อนด้อยในการเจรจา
ต่อรองในการเจรจาต่อรอง ไม่ได้ผล
สุดท้ายกระทรวงใหญ่ปิ๋วหมด
กระทรวงมหาดไทยกระทรวงเกษตรกระทรวงศึกษา
ปิ๋วหมด เขาก็โทษว่าถ้าเป็นอย่างนี้
สสเพื่อไทยจะลำบาก
แล้วอีกฝ่ายหนึ่ง ก็คือฝ่ายที่เป็นเกษตรกร
กลุ่มชาวนาขอให้เพื่อไทยคุมกระทรวงเกษตร
ซึ่งก็ไม่น่าจะได้ผลแล้วล่ะครับ
เพราะว่าทางฝ่ายคุณธรรมนัฐเขาก็เอาคนมาเย้ยวเหมือนกันว่าไม่ได้
คุณธรรมนัฐต้องว่าการกระทรวงเกษตร
นี่เป็นครั้งแรกที่เกษตรชาวไร่ชาวนา ออกโรงเรียกร้องให้พรรคการเมือง
มาดูแลปัญหาของเกษตรเพราะอะไรครับ
เพราะว่าช่วงเวลาที่ผ่านมาเนี่ย
เกษตรกรชาวไร่ชาวนา ลำบากมากครับ

เจอทั้งสงครามการค้าเจอทั้งการเกิดโควิด
เจอทั้งสงครามรัสเซียยูเครน
ที่จริงมันไม่เกี่ยวอะไรกับเกษตรกรแต่เกี่ยว
เกี่ยวว่าหนึ่งน้ำมันแพงขึ้น

ทั้งหมดเนี่ยราคาน้ำมันราคาปุ๋ย
ราคาแรงงานที่เขาจ้างกันทำนงทำนาเนี่ย
แพงหมดเดือดร้อนกันหมด
ฉะนั้นนี่คือเรื่องที่ผมคิดว่า
เป็นการบ้านใหม่ ของรัฐมนตรีเกษตร
เรื่องของการพักหนี้เกษตรกรที่ผมพูดไปเมื่อวาน
จะพักแบบไหนพักทั้งต้นทั้งดอก
กระทรวงเกษตรอยู่กับพลังประชารัฐ
กระทรวงการคลังอยู่กับพักเพื่อไทย

เพื่อจัดการกับปัญหาพี่น้องชาวไร่ชาวนา
ไม่งั้นเขาก็ลำบากกันต่อ

หนึ่งแปด หม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ปราโมชปราศัยสนามหลวง

ทุกชาวนาคือทุกข์ของแผ่นดิน
โอ้โหคำพูดนี้ได้ใจชาวนาเลยครับ
จนป่านนี้ทุกข์ของชาวนาก็ยังเป็นทุกข์ของแผ่นดิน
หมอมคึกฤทธิ์เสียชีวิตไปไม่รู้ตั้งกี่ปีแล้ว
ชาวนาก็จมอยู่ในกองทุกข์

นี่คือสิ่งที่ชาวนาเขาเรียกร้องต่อรัฐบาลใหม่
ฉะนั้นรัฐบาลใหม่เนี่ยโจทย์เยอะเลยครับที่ต้องเข้าไปแก้ทุกเรื่อง
อย่างที่คุณเศรษฐาบอก จะทำงานอย่างไม่รู้เหน็ดไม่รู้เหนื่อย

ทั้งหมดเนี่ย ไม่ได้แปลว่าโอ้โหจะมาลุกไล่เขายังไม่ทันไรเลยมาโน่นนี่กับเขา

แต่เอาความทุกข์ของชาวนาเกษตรกรชาวสวนชาวไร่ชาวนามาเล่าให้ฟัง
เพราะดูแล้วเนี่ยโจทย์มันเยอะมากว่ารัฐบาลใหม่จะต้องทำยังไง
นี่คือขีดเส้นใต้ของเที่ยงวันนี้ครับคุณบุ๊คคุณน้ำแข็งและคุณขวัญครับ